หลายคนอยากจะได้แคปชั่นหน้าหนาว
เอาไว้เรียกยอดไลค์เรียกกระแสกันหน่อย

พาคุณผู้ชมไปส่องบ้านนี้กับช่วง

ยุคนี้คำพูดเลยลอ

มันต้องใช้แคปชั่นคำคม

เงี้ยหูยคมเวอร์
ไม่ทำให้ชาวโซเชียลผิดหวัง
ความแรงของลมยังสู้ความสดของผมไม่ได้เลย
พ่อสอนว่าถ้าหนาวให้ห่มผ้าห่มไม่ใช่หาผู้ชายมาก่อน
ที่เราหนาวจับใจ เพราะไม่มีใครจับจอง
อากาศหนาวมีไม่บ่อย แต่อาการอ่อยมีไหมคะ
แคปชั่นมาเป็นขบวนการเลยนะพวกคุณ
เด็กๆและคุณพ่อนั้นทำเอาน้องหมางงเลย โอ๊ย
น่ารักเกินปุ๋ยมุ้ยส่องบ้านนี้ทีไรเรียกรอยยิ้มได้ทุกที
ว่าแต่ป้าขอยืมแคปชั่นหน่อยได้เปล่า
เจาะแจ๊ริมจอ ป้า
ป้าป้ายิ้มมาหนึ่งแคปชั่นแคปชั่นอะไรดีป้า
หน้าหนาวอาจไม่พร้อมรักแต่น่ารักยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตอนที่ซ้อมมันไม่ใช่แบบนี้นะ